มันตายยากถ้ารถยังง่ายกว่า
มันจะมันจะเข้าไปนู่นนะแล้วก็เลี้ยวไป มันพอพอไปขึ้นรถ
เลี้ยวซ้าย
ขอเก็บรอยนิ้วมือ

มือด้วย ใส่ถุงมือมา